ท่านผู้ชมครับแม่มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สพบผุดสุราธานีนะครับ
มีผู้ต้องขังหญิงคนหนึ่งเธอเป็นชาวเมียนมา
ก็ถูกควบคุมตัวไว้บนที่คุมตัวผู้ต้องหาของโรงพักนะครับ
เพื่อรอการผลักดันออกนอกประเทศ
แต่ปรากฏว่าเธอถูกข่มขืนบนโรงพักนะฮะ
แล้วคนที่ก่อเหตุคือตำรวจในโรงพักนะฮะ
โอ้โห ท่านผู้ชมครับนี่ฮะดาบตำรวจวัชลินนะครับ
ที่ตอนนี้เป็นผู้ต้องหาในคดีแล้วนะครับ
เรื่องราวนี้นะฮะโอ้โหดาบตำรวจวัชรินนะฮะเป็นสิบเวร
นะครับก่อเหตุคมขืนผู้ต้องหาสาวชาวเมียนมาอายุยี่สิบเอ็ดปี
ที่เขากำลังรอการผลักดันออกนอกประเทศ
ก่อเหตุก็คือนำตัวผู้ต้องหาเนี่ยออกมาจากห้องคุมขัง
แล้วพาไปในห้องจราจรที่อยู่ใกล้ห้องขัง
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่สิบสองมกราคมที่ผ่านมานะครับ
หลังจากข่มขืนเขาเสร็จก็กลับมาไว้ที่ห้องขังตามเดิม
แต่ทีนี้ความแตกก็คือหญิงสาวคนนี้นะฮะชาวเมียนมาเนี่ย
ไปบอกญาตินะญาติที่มาเยี่ยมนะญาติก็เลยไปแจ้งความนะฮะเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะฮะ
ญาติเนี่ยของผู้เสียหายนะครับเอาเรื่องนี้ไปบอกตำรวจในโรงพักนะครับ
ทีนี้ทางตำรวจเขาก็เลยแจ้งไปทางภูมิกับ
ภูมิกับก็เลยสืบสวนจนโอ้โหตกลงแล้วก่อเหตุจริงนะฮะ
ก็เลยดำเนินคดีเรียบร้อยเลยตอนนี้นะฮะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานีบอกว่า
หลังจากพนักงานสอบสวนซึ่งก็คือพันตำรวจเอกยุทธนาเนี่ย
ซึ่งเป็นภูมิกับเองเนี่ยนะฮะได้เป็นผู้รับแจ้งความร้องทุกข์ด้วยตัวเองนะครับ
ก็ได้รวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็สอบปากคำผู้เสียหายเชื่อว่าน่าจะมีมูลความจริง ค่ะ
ก็เลยแจ้งข้อหากับดาบตำรวจวัชรินในข้อหาข่มขืนกระทำชำราวหญิงอื่น
ซึ่งไม่ใช่ภรรยาของตนเองตอนนี้เอาตัวไปฝากขังที่ศาลเกาะสมุยเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วกำลังรอผลการตรวจร่างกายของทางผู้เสียหายจากโรงพยาบาลเกาะสมุยอยู่
ส่วนทางวินัยนะครับ มีคำสั่ง ให้ดาบตำรวจวัชรินทร์ผบหมู่งานสืบสวน
ทำหน้าที่สิบเวรสพบผุดอำเภอกเกาะสมุยออกจากราชการไว้ก่อน
แล้วสั่งตั้งกรรมการตรวจสอบวินัยร้ายแรงโดยให้เข้าสอบวินัยให้แล้วเสร็จภายในเจ็ดวันด้วย
นี่นะครับท่านผู้ชมครับ กระบวนการสอบปากคำดาบตำรวจวัชรินทร์ผู้ต้องหานะครับ
เบื้องต้นให้การรับสารภาพในบางส่วนนะฮะเดี๋ยวต้องขยายผลต่อนะครับ
แต่พนักงานสอบสวนก็มีพยานหลักฐานที่บ่งชี้ว่าดาบตำรวจวัชรินเนี่ยเป็นผู้ก่อเหตุจริงนะครับ
เนื่องจากมีพฤติกรรมมีพยานหลักฐานว่ามีพฤติกรรมนำผู้ต้องขังเนี่ยออกมาจากห้องควบคุม ค่ะ
คือถ้าคุณจะปฏิเสธว่าไม่ได้ข่มขืนเนี่ยแต่คุณเอาเข้ามาจากห้องควบคุมทำไม
แล้วพาไปห้องจราจรแล้วถึงพากลับไปที่ห้องควบคุมตอนนี้ดาบตำรวจชลินนะครับ
ในทางคดีก็ถือว่าเป็นผู้ถูกกล่าวหานะฮะก็สามารถจะให้ปากคำหรือไม่ให้ปากคำ
พนักงานสอบสวนก็ได้ซึ่งต้องเป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย
แต่ตำรวจยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ
ในส่วนขั้นตอนการเยียวยาผู้เสียหายนะครับท่านผู้ชมครับ
เราถามไปยังพันตำรวจเอกหญิงสุริกุลกฤษพิทยบูรณ์รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ท่านบอกว่าในเบื้องต้นตอนนี้ประสานไปยังประหลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ให้ไปช่วยเหลือเยียวยาผู้ต้องหาหญิงคนนี้แล้วนะครับ
ที่ถูกตำรวจไทยเนี่ยในสพบผุดเนี่ยข่มขืนนะฮะ
พร้อมกับส่งตัวผู้ต้องหาหญิงคนนี้ไปตรวจร่างกาย
แล้วก็สารคัดหลังเพื่อประกอบสำนวนคดีแล้ว
เดี๋ยวจะประสานไปยังสหวิชาชีพให้เข้าไปช่วยเหลือเยียวยาต่อด้วยนะครับ
ทั้งเรื่องการเยียวยาจิตใจแล้วก็มาตรการการดูแลทางสังคมด้วยนะครับ
แม้ว่าจะเป็นชาวต่างชาติชาวต่างด้าว
แต่สำนักงานตำรวจแห่งชาติยืนยันว่าจะช่วยเหลืออย่างเต็มที่
จะเยียวยาอย่างเต็มที่และจะให้ความเป็นธรรมทางด้านคดีนะครับ